เพื่อนรักกันสองคนเป็นชาวไทยใหญ่ทั้งคู่
มาหากินอยู่ที่เมืองพัทยาปรากฏว่าผิดใจกัน
ผิดใจกันเรื่องเงิน ฝ่ายหนึ่งกระโดดล็อกคอเอามีดแทง ค่ะ
เพื่อนเสียชีวิตเลยแต่คนก่อเหตุด้วยนะคุณผู้ชม
โทรศัพท์ไปยังรับสายนะแล้วบอกด้วยว่าฆ่าเพื่อนจริง
เอาเรื่องนี้มันน่าสนใจนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับริมถนน
ในซอยทุ่งกลมตานหมันหมู่เก้าตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ ตำรวจสพนปลือไปที่เกิดเหตุ
เจอร่างของนายผลในผลจันทราอายุสี่สิบห้าเป็นชาวไทยใหญ่นะสัญชาติเมียนมาครับ
ถูกแทงเข้าลิ้นปี่แผลหนึ่งหน้าอกสองแผลแล้วก็ใต้ชายโครงซ้ายหนึ่งแผลได้รับบาดเจ็บสาหัส
นอนแน่นิ่งชีพจรจับไม่เจอแล้วเลือดไหลทะลักออกมากับพื้น
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจแล้วส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยาครับ
สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะฮะเพราะมีดนำไปตัดคั่วหัวใจกับเสียเลือดมากด้วย
สอบสวนทราบว่าผู้ตายเนี่ยทำมาหากินอยู่ในพัทยาเป็นสิบปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกับเพื่อนเรื่องเงิน
เอาล่ะมาฟังเพื่อนผู้ตายมั่งมงคลธิราช
เล่าบอกว่าในผลเนี่ยนะมีอาชีพขายน้ำมันให้กับเรือนำเที่ยวบนเกาะล้าน
ก่อนเกิดเหตุบอกเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหาเพื่อนหน่อย
นายวีระบุญมีอายุสี่สิบเจ็ดปีผู้ก่อเหตุนี่แหละครับ
จริงเป็นเพื่อนรักกับผู้ตายนะเป็นชาวไทยใหญ่ด้วยกันนะครับ
อยู่ที่อู่ซ่อมเรือสปีดโบ๊ทคือผู้ตายบอกจะไปทวงเงินหน่อย
วีระมันเป็นหนี้อยู่ห้าหกหมื่นบาท
กระทั่งสองทุ่มครึ่งผู้ตายโทรมาตามนะครับให้ไปรับ
พอไปถึงอู่ผู้ตายวิ่งมาเลยวิ่งแล้วกระโดดขึ้นท้ายมอเตอร์ไซค์ฮะ
บอกว่าถูกแทงมารีบไปรีบไประหว่างทางเขาเสียชีวิต

ลุงจี๊ดบ้างลุงจี๊ดอายุหกสิบสามเป็นคนร่วมลงทุนเปิดอู่ซ่อมเรือสปีดโบ๊ท
ให้กับนายวีระโทรหาวีระดูซิโทรหาวีระผู้ก่อเหตุดูซิ
วีระรับครับบอกว่าแทงเพื่อนจริงคุณผู้ชมลองฟังหน่อยฮะ
จะเอาพวกมากระทืบอะผมก็ต้องไอ้นี่ก่อนนี่ผมก็ต้อง ผมก็ไม่รู้หรอก มึงแทงเขา
มันยิงมึงก่อนเหรอ ยิงผม อ้าวยิงผมก่อนนี่ยิงผมสองนัดน่ะนะอีพยัน เออไอผมยาวเอาปืนมาให้น่ะ
คุณมามอบตัวเถอะเพราะว่าตอนนี้ตำรวจสภหนองปลือเนี่ย
เขาตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของคุณ
เขารู้ว่าคุณอยู่แถวนั้นแหละอยู่ในพื้นที่นี่แหละ